ไปดูนาทีระทึกของน้องหนูครับ

เราชอบไปทัศศึกษากันใช่ไหมฮะ
ไปเที่ยวไปทัศนศึกษา
ล่าสุดน้องๆกลุ่มนี้ไปครับ

แต่มันมีนาทีหวาดเสียวเกิดขึ้นแบบนี้ฮะ

แล้วหันมองเลิกลักเลิกลักเฮ้ยทำไมต้องเป็นของเราด้วยอะ

พานักเรียนชั้นมหกและมสามเนี่ย
ทัศนศึกษาที่เที่ยวแห่งหนึ่ง
มีชื่อเสียงเลยอยู่ในจังหวัดชนบุรีนะครับ

ก็ตกลงขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน

รอบแรกก็ปกติรอบที่สองในชิงช้ามันโอนโอนเอ็นเอ็นนะฮะ
โครงเคลงโครงเคลงแล้วได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไหม้
จู่ตัวชิงช้าร่วงลงข้างล่างอย่างรวดเร็ว
ตอนแรกนึกว่าทางเครื่องเล่นเขาทำเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ให้มันมีความหวือหวาหวาดเสียวที่ไหนได้ครับ
เจ้าหน้าที่ทุกคนรีบวิ่งมาเธอรู้แล้วว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแน่เลยแบบนี้
มันน่ากลัวแล้วปรากฏว่าเครื่องเล่นขัดข้องครับค่ะ

สุดท้ายช่วยเหลือได้เรียบร้อยครับ

กลับถึงบ้านน้องบอกว่าโอ้โหยังนอนตัวสั่นยังกลัวกันอยู่เลย
เพราะถ้าช่วยไม่ทันหรือช้ากว่านี้จะเกิดอะไรขึ้น

ช่วยดูแลเพื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ